คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูสภาพของเด็กชายวัยสามขวบคนหนึ่งค่ะนะฮะ
ก็อยู่กับน้องอยู่ดีมีสุนัขเนี่ยเข้ามากัดนะฮะ
กัดเข้าใบหน้าเข้าปากเนี่ยคือเย็บเกือบสิบเข็ม ดูแผลนะคะที่โพสต์เอาไว้
แล้วก็มีการโพสต์เรื่องราวของแชทข้อความ
พ่อเนี่ยบอกว่าสิ่งที่รู้สึกว่าโอ้โห
มีสุนัขที่มันเป็นสุนัขไม่มีเจ้าของหมาจรจัดมากัดลูกจะทำยังไงได้บ้าง
แต่ทางมูลนิธิบอกว่าก็ต้องไปเอาผิดกับเจ้าของหมา
แต่ถ้าหมาไม่มีเจ้าของก็ต้องไปเอาผิดกับหน่วยงานรัฐ
แต่ถ้าใครไปทำร้ายหมาไม่ว่าคนหรือรัฐ
เขาบอกเขายืนยันว่ามีหลักฐานการคุยข้อความตรงนี้
ก็เลยทำให้ทางครอบครัวของเด็กบอกว่าไม่พอใจโดยเฉพาะคุณปู่บอกไม่พอใจมาก

อันนี้ทางคุณพ่อของน้องเขาบอกว่าอย่างนี้นะ
เราก็เลยไปคุยกับครอบครัวของน้องหน่อยนะครับ
น้องโอลีนวัยสามขวบนะครับเด็กชายคนนี้อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็พบว่าน้องนี่ยังมีร่องรอยบาดแผลจากการเย็บนะฮะ
นี่เห็นไหม ที่แก้มเนี่ยแปดเข็ม ใช่ แล้วกัดเข้าหน้าด้วยเนาะ
ตอนนี้หวาดกลัวไปหมดมีอาการลักษณะซึมด้วยคุณพ่อบอกนะฮะ
คุณพ่อของน้องนะครับชื่อนายพงศธร อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
พ่อบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงประมาณสองทุ่มครึ่ง
ตอนนั้นทำงานอยู่กับใกล้ห้องพัก ลูกชายสองคนนะฮะนั่งเล่นกันอยู่
มันกำลังกัดขย่ำเข้าใบหน้าลูกนะแถวปากลูกด้วย
ตอนนั้นลูกเนี่ยลงไปนอนชักดิ้นชักงออยู่กับพื้น
ตัวนี้ฮะก็รีบวิ่งไปไล่มันนะไล่หมาออกไป
แล้วก็รีบพาตัวลูกชายส่งโรงพยาบาล

หมอเนี่ยเย็บแผลที่ปากกับแก้มสองข้างของลูกชายนะครับ

ส่วนหมาเนี่ยพ่อของเด็กบอกว่าเป็นหมาของคนในห้องเช่านะ
แต่ว่าคนเช่าอะเขาย้ายออกไปแล้ว
มันก็ไม่ใช่หมาจรจัดเสียทีเดียว
ตอนนี้มันกลายเป็นหมาไม่มีเจ้าของ
เพราะคนที่เป็นเจ้าของมันเคยเช่าห้องอยู่แถวนี้
ย้ายออกไปแล้วไม่เอามันไปด้วย
เจ้าตัวนี้ฮะสีแดงน้ำตาลปนปนแล้วก็สลับขาวนิดเนี่ยฮะ
แต่ทีนี้พอไอ้ตัวนี้มันยังอยู่คุณเขียนมาสอน
เจ้าของไม่เอาไปด้วยแต่คนแถวนี้ก็เอาข้าวมาให้มันกินทุกวัน
มันก็เลยเหมือนกับมันก็อยู่แถวนี้ ไม่มีเจ้าของอย่างแท้จริง
คุณปู่ของน้องโอลีนนะฮะที่ถูกกัดจนบาดเจ็บนะฮะคุณปู่ชื่อลีนะ
ที่ถามไปเนี่ยแล้วตอบคำถามกลับมาเนี่ย
ลักษณะเหมือนกับแทนที่จะเป็นห่วงเด็ก
แต่ดูแล้วเหมือนกับเป็นห่วงสุนัขเข้าข้างสุนัขมากกว่า
ประมาณว่า ห้ามไปทำอะไรกับหมานะไม่อย่างนั้นจะผิดกฎหมาย ปรึกษากับมูลนิธิ อะไรนั่นน่ะ มันก็พูดจาไม่ดีสำหรับพวกผมแค่ปรึกษาว่าเราจะทำยังไงกับหมาตัวเนี้ย
มันกลับกลายเป็นว่าจะเล่นงานพวกผมแต่ผมไม่เล่นงานหมา
เฮ้ยมันกฎหมายอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจไง
นี่ชีวิตคนกับชีวิตหมามันไม่ใช่อะ
คือมันก็เดือดนะเมื่อคืนมันก็เดือดเยอะแหละ
คุณจะมารักหมามากกว่าชีวิตคนมันไม่ใช่

คุณจะเป็นมูลนิธิรักหมารักสัตว์โลกอะไรเรื่องของคุณ

เราทำกินเด็กเรามันเป็นบ้าเป็นบอมาแล้วมูลนิธิมาดูแลเราไหม
ห้องแถวนั้นน่ะ เขาบอกว่ามีห้องแถวอยู่แล้วมีรถมีลา
หมามันดูแลให้ทุกอย่าง คุณขุนข้าวให้มันดีหมด
แต่เวลาหมามันกัดเด็กคุณบอกไม่ใช่เจ้าของ
ผมไม่ได้เรียกร้องอะไรนะสำหรับหลานผมไม่ได้เรียกร้องอะไร
คืออยากจะให้ดูแลหมาตัวนี้ให้ดีแค่นั้นเอง
หน้าห้องตรงนี้เลยครับ น้องเด็กสองคนกำลังนั่งเล่นกันอยู่ครับตอนนั้นผมอยู่กับนั่งทำงานอยู่ตรงนั้นครับ น้องเขานั่งทำอะไรอยู่ อ๋อแล้วก็มาถึงมันถึงมามากัดเลย ก็มาถึงปุ๊บมันก็หันหลังปุ๊บก็กัดเลยครับ อ่านี่ฮะทุกผู้ชมครับ
ส่วนเจ้าสุนัขตัวนี้ก็เหมือนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นะฮะ ค่ะ

ยังไม่มีใครไปทำอะไรนะไม่ได้ทำร้ายอะไรมันนะครับ
ก็ยืนจ้องทีมข่าวอยู่
ดูท่าทางก็ดูเอาเรื่องอยู่อาจจะแปลกหน้านะครับ
ทีนี้ก็คงต้องให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยดูแลให้หน่อยแล้วล่ะ
นะเพราะไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นหรือเปล่านะครับ